โหราแซ่บบายอาจารย์คฑาชินบัญชร
นักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย
กลับมาเลยค่ะกลับมาต่อกันอีกสองเดือนสุดท้ายนะคะ
นั่นก็คือผู้ที่เกิดเดือนพฤษภาคม
ช่วงนี้การงานการเงินความรักของเขาเป็นยังไงคะ?
เดือนพฤษภาได้พระรามแผงสอน
แปลว่ามีโชคลาภลาบลอยฟลุกเข้ามา
ช่วงต้นเดือนแบบนี้เด่นมากนะฮะ

ที่สุดเลยคือเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการงานประจำ
ผู้ใหญ่ส่งเสริมมีโอกาสแสดงผลงาน
รวมถึงการเลื่อนตำแหน่งขยับขยายหรือมีช่องทางเปลี่ยนแปลงงานไปในทางที่ดีขึ้น
โอ้โหเป็นช่วงเวลาเด่นมากนะฮะ

อยู่ดีก็จะได้พบเจอใคร
แบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ รักแรกพบ

จะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเฮ้ยเจอแล้วแบบคนนี้ต้องแบบ
ใช่เลยนี่จะเจอแบบนี้แต่ว่าช่วงเวลานี้เจอแล้วชอบแล้ว
แจกเบอร์แจกไอดีไลน์แล้ว

ต่อไปผู้ที่เกิดเดือนมิถุนายน
เดือนมิถุนายนได้ไพ่สองคาถา

ก็ทำธุรกิจหรือร่วมหุ้นกันกับเพื่อน
นะฮะแล้วก็มีไพ่พระลักษมี
สวดโอมมหาลักษมีวิศนุปริเยนมัติ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือการบริจาคเกี่ยวกับไฟ

การเงินเนี่ยเขาบอกว่าจะได้มาจากเพื่อน
เพื่อนจะแนะนำช่องทางธุรกิจใหม่ให้กับเรา

ถือว่าดีอันนี้ทำอะไรเกี่ยวกับเพื่อนดีมากเลย เกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับเพื่อน

ส่วนความรักเนี่ยเขาบอกว่าจะมีความสุขมาก
แล้วก็จะได้เดินทางท่องเที่ยวไปด้วยกัน
ถือว่าเป็นช่วงเวลาความรักที่เด็ด

มีด้วยอาจารย์เพิ่งมาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
อยู่ดีก็มีคนแชร์มาที่

ดีค่ะแชร์กันด้วยนะคะต่อไปเป็นประเด็นโหรา
นี่ เราเก่งไว้เลยเราเก่งเอาไว้แล้วเราเก่งไว้สามเดือน
เราต้องเป็นเรา ไม่ เอางี้ กับประเด็นที่ว่าหนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้
คนรักแสนเอาใจชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้

ผมเมตตากรุณามุฒิตาอุเบกขา

ถูกค่ะเดือนกุมภาพันธ์
ทำไมฉันไม่ถูกหวยอะเพราะฉันไม่ได้

มิถุนายนนะคะแล้วก็เดือนธันวาคมแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์เดือนมกราคมกับกุมภาพันธ์

กุมภาเนี่ยถูกเพราะว่าจริงก็ตรงกันเพราะว่าได้ไพ่สิบถ้วย
ก็หมายถึงความสุขความรักจากครอบครัว
ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้
ชี้ไม้แล้วเราบอกนกยังเป็นนกเลย
แล้วที่เขากำลังจะได้แต่งงาน

เอาต่อไปอีกเดือนหนึ่งได้สิบคาถา
กระทานี่ก็คือเดือนเดือนอะไรที่จะได้เดือนอะไรคะ

เดือนตุลาคมเดือนนี้นะฮะ
บอกว่าแม้ว่าจะมีเกณฑ์ต้องระวังเรื่องของอารมณ์แต่แฟนกลับตามใจ
บอย เออแฟนตาม
แต่ต้องระวังอันนี้อาจารย์พูดก่อน
เพราะไม่ใช่ว่าพอเขาชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้
หรือพอไปชี้ไม้แล้วเราบอกผิดเป็นปลาเขายังบอกโอเค
อย่างนี้ต้องระวังเลยว่าตกลงเขารักหรือเขาหลง
แล้วที่สำคัญเขาจะทนกับเราที่เราชี้อย่างเดียวเนี่ยได้ไหม

หรือเขาหลงเขาหลงหรือเขาเล่นไลน์
จะพูดอะไรมาไม่ฟังเออ
มาวันจันทร์ทีไรเราปรับปลื้มทุกทีมาอัปเดตดวงทุกครั้งนะคะ
แต่ว่าใครที่ดูไม่ทันไม่เป็นไรค่ะ
เข้าไปดูได้นะคะที่ เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบานนะคะ

เวลาของโหราแซ่บของเราหมดลงแล้วค่ะ
พวกเราทั้งสี่ลากันไปพร้อมกันเลยนะคะ
พบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาดีแบบนี้ค่ะ

สวัสดีครับ